สายใหม่ต้องรอดเนี่ยเขาไปช่วยเหลือเด็กสามคนพี่น้อง
หลังจากชาวบ้านแจ้งมาบอกว่าเนี่ยอยู่ที่หมู่บ้านเอื้ออาทรสายไหม
เปิดเทอมมาเป็นสัปดาห์แล้วยังไม่ได้ไปโรงเรียนเลย
คุณแม่ก็ป่วยอยู่ในห้องคุณพ่อก็ไปทำงานรับจ้างหาเงิน
ถามคุณแม่ว่าเกิดอะไรขึ้นคุณแม่บอกทั้งบ้านมีเงินอยู่แค่สิบบาท

นี่ฮะสภาพในบ้านนะฮะบางวันน้องบอกกินข้าวคลุกน้ำปลานะครับ
ไม่มีเงินซื้อชุดนักเรียนนะฮะ
สายใหม่ต้องรอดบอกว่าสุดรันทศเหลือเกินสามพี่น้อง
ไม่ได้เรียนหนังสือต่อเพราะแม่ไม่มีเงินซื้อชุดนักเรียนให้ลูก
ล่าสุดวันนี้ก็เลยไปช่วยเหลือกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราก็ไปดูเรื่องนี้ด้วย
น้องเรียนอยู่ที่โรงเรียนประชานุกูลนะครับทุกผู้ชมครับ
คนนึงเนี่ยอายุสิบสองนะพี่ชายคนโตคนที่สองเด็กหญิงสิบขวบ
คนเล็กก็เป็นผู้หญิงอายุเจ็ดขวบนี่นะฮะ
วันนี้เพจสายใหม่ต้องรอดไปช่วยเนี่ยพาช่างตัดผมไปตัดผมให้น้องด้วย
แล้วพาไปซื้อชุดนักเรียน เสื้อผ้ารองเท้านี่ตัดผม
ทุกคนก็ดูมีความสุขร่าเริงเลยล่ะ จากเมื่อก่อนนี้จะซึมไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา
คือเหมือนกับคุณแม่บอกลูกก็เข้าใจว่าที่บ้านเออมันไม่มีเงินจริง
รู้ว่าลูกอยากไปโรงเรียนแม้ลูกจะบอกแม่ว่าเข้าใจเข้าใจ
คุณเอกพบเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดนี่ฮะ
พาไปซื้อชุดนักเรียนก่อนนะทั้งสามคนเลยนะ
ส่วนคุณแม่เนี่ยอายุสามสิบห้านอนป่วยอยู่ที่ห้อง
คุณพ่อไปทำงานรับจ้างนะหาเลี้ยงทั้งครอบครัวก็ลำบากกันหมดนะฮะ
ซื้อกระป๋องกระเป๋ารองเท้าด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
เมื่อวานไปถึงแม่ก็นอนป่วยอยู่ที่บ้าน
ก็เจอน้องสามคนอยู่ในห้องก็เข้าไปดูสภาพอาหารการกินก็ค่อนข้างลำบากจริงๆนะครับ
เห็นมีไข่ต้มก็ผ่าซีกแบ่งกันกินนะครับ
แล้วก็เงินทั้งบ้านที่มีเมื่อวานนี้ก็เห็นเหลืออยู่สิบบาทเท่านั้นเอง
บางวันก็กินข้าวน้ำปลาพูดตรงอันนี้ถามจากเด็กนะครับ
เขาไม่มีเงินจริงๆสาเหตุที่ไม่ได้มาโรงเรียนเพราะว่า
ผู้ปกครองเนี่ยไม่ได้มีสตางค์ไปซื้อชุด ซื้อชุดนักเรียนเลยไม่ได้มาโรงเรียน
เพราะว่าเขาเรียนออนไลน์ทั้งปีครับปีที่แล้วเนี่ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กก็ตัวอ้วนขึ้นใหญ่ขึ้นเสื้อผ้าที่มีก็ใส่ไม่ได้แล้ว
เปิดเทอมใหม่แล้วไปโรงเรียนแล้วไงต้องมีชุดนักเรียน
ก็คือทางคุณเอกพบก็เลยไปสอบถามที่โรงเรียนด้วยนะเรื่อง
ปกติเขามีเรื่องการแจกชุดนักเรียนให้กับเด็กยากจน ไม่ใช่เหรอเขาก็จะมารับ
แล้วมันอะไรยังไงกันนะครับที่จะช่วยเหลืออะไรยังไงกันได้บ้าง
ท่านรองพอบอกว่าอย่างนี้โรงเรียนมีเงินอุดหนุนค่าชุดนักเรียนให้กับผู้ปกครองอยู่แล้ว
แต่ตามปกติก็คือผู้ปกครองเขาจะไปซื้อมา แล้วเอาใบเสร็จมาเบิก ค่ะ
แต่ถ้าเกิดไม่มีเงินจริงเนี่ยแล้วมาแจ้งเรื่องก่อนเนี่ย
ก็จะให้เงินสดไปซื้ออย่างนี้ก็ได้

เพียงแต่ว่าไม่สามารถติดต่อกับครอบครัวนี้ได้แล้วก็ไม่ทราบเรื่องด้วยก็เลยไม่ได้ช่วยกัน ก็เลยกลายเป็นว่าเด็กไม่มีชุดแล้วก็เลยไม่ได้มาโรงเรียน ค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยเราได้รับเงินมาเราจะลงในรายกลุ่ม
คือโรงเรียนเนี่ยทุกชั้นเรียนเขาจะมีลายกลุ่มประสานระหว่างผู้ปกครองกับครูประจำชั้น
พอได้เงินมาปุ๊บพอเราแจกให้ครูไปครูเขาจะลงไลน์ให้ผู้ปกครองเนี่ยมารับเงินได้
ผู้ปกครองเขาก็จะมารับแต่บางคนเนี่ยเขาไม่อยากมาสองรอบถ้าเด็กเล็กอะนะคะ

เขาก็จะถามว่าเขาซื้อของมาเลยได้ไหมวงเงินอยู่ที่เท่าไหร่
เราก็จะบอกวงเงินไปเขาก็จะซื้อมาแล้วเขาก็จะมารับเงิน
เขาก็จะเอาใบเสร็จมาให้ถ้าถามว่าทำไมเราต้องใช้ใบเสร็จแนบเอกสาร
มันเป็นระเบียบของกทม.

แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นการสื่อสารกันไม่ชัดเจนหรือเปล่านะคุณเดี๋ยวมาสอน
ไปถามคุณแม่ของน้องเนี่ยคุณจ๋าแจ่มสีไปคุยด้วยคุณแม่นอนป่วยอยู่ในห้องนะฮะ
ก็คุยกันผ่านทางประตูหน้าต่างบานเกร็ดอะไรพวกนี้นะฮะ
คุณแม่บอกว่าไม่รู้จะทำยังไงจริงนะคือมันไม่มีเงินจริง
โทรไปประสานทางโรงเรียนแล้วทางโรงเรียนตอนนั้นบอกว่าพร้อมเมื่อไหร่ค่อยมาเรียน

ก่อนที่ว่าจะเปิดเทอมวันนั้นแม่ได้มีการติดต่อไปที่โรงเรียนบ้างไหมคะ มี
ก็มีทางโรงเรียนเขาโทรมา เขาโทรมาก็บอกเขาไปว่าติดเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่อง ชุดนักเรียนอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็ค่าเดินทางพาเด็กไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นทางคุณครูเองก็ได้มีวิธีการแนะนำการแก้ปัญหา
ตรงนี้บ้างไหมเขาบอกเขาเขาก็คือเหมือนเด็กโรงเรียนเขาอยู่เหมือนเด็ก
เยอะเนอะโรงเรียนอะก็บอกว่าถ้าพร้อมเมื่อ
ก็ค่อยมา เอาเป็นว่าวันนี้น้องมีชุดนักเรียนแล้วนะฮะ มีผ้า ค่ะ
ที่น้องใส่ชุดนักเรียนเสื้อผ้าชุดใหม่กันไหม คือทางแม่ค้าขายข้าวหน้าหมู่บ้านเอื้ออาทรเนี่ยนี่อ่า ได้ชุดนักเรียนกันแล้วใหม่เอี่ยมเลยนะฮะ แม่
ค้าขายข้าวหน้าหมู่บ้านเอื้ออาทรบอกว่าเด็กสามคนเขาลำบากจริงนะฟังแม่ค้าหน่อยนะฮะ อาทิตย์
ก่อนนู้นแจกข้าวเขาพอแจกข้าวเขาปุ๊บมัน
ทั้งที่มันหมดแล้วนะคือคนเขาสั่งจองไว้เนอะ
ป้าก็ต้องเจียดเอาให้เขาสงสารอะแต่ที่จริงป้าก็ไม่รู้นะว่าเขาเขาประสบอย่างนั้นอะนะ

ห้องหับเขาเนี่ยเหมือนห้องหับเขาเนี่ยป้าแม่บ้านเขามาเล่าให้ฟัง

เป็นว่าวันนี้ทางครอบครัวนี่ฮะชื่นใจเลย
แล้วก็ไหว้ขอบคุณทั้งเพจสายใหม่ต้องรอด
จากนี้ไปเนี่ยเห็นคุณเอกพบบอกเดี๋ยวจะลองหาทางว่าจะทำยังไงให้คุณแม่เขามีอาชีพเพิ่มเติมจะได้ช่วยคุณพ่อได้ด้วย
เป็นกำลังใจให้กับทางครอบครัวด้วยนะคะ